ยายชุติมาที่จังหวัดชายภูมิได้ไหมที่โดนฝูงต่อลุมต

ยายท่านเสียแล้วแล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปที่บ้านคุณยายนี่แหละครับ
ไปดูพวกรังต่อรังแตนี่เพียบเลยนะฮะ
รอบบ้านนี่มีเยอะเลยต้องเผาทำลายแบบนี้เลยครับ
ใช้ทั้งไฟเผาใช้ทั้งสเปรย์ยาฆ่าแมลงด้วยเพื่อจะกำจัดตัวต่อออกไปจากรังใต้ต้นไม้ที่อยู่ภายในบ้านพักของคุณยายชุติมาพงษ์ชัยภูมิวัยเก้าสิบปี
พื้นที่บ้านโนนม่วงตำบลพลทองอำเภอเมืองชายภูมิ
ก็ต้องเผาต้องทำลายให้ไม่เหลือซากเลยนี่

ดูรอบบ้านแล้วเนี่ย มันเจอเยอะเลยอะพี่ปุ้ยเจอ หลายจุดเลยฮะเออ
ก็ต้องทำลายให้หมดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเดี๋ยวเป็นอันตรายกับคนแถวนั้นนะฮะ
ใช่ว่ากองทัพบุกบ้านเลยนะแบบนี้นะถ้าเจอเยอะนะ
ย้อนไปครับย้อนไปคุณผู้ชมช่วงเย็นวันที่สามสิบมีนา
ชาวบ้านมาเจอคุณยายชุติมาเนี่ยถูกฝูงต่อนับร้อยตัวรุมต่อยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
โอ้โหคุณยายนี่บวมเป่งไปทั้งตัวนอนหายใจโรยรินอยู่ข้างรั้วบ้านตนเองเนี่ยฮะ
จังหวะที่ลำเลียงร่างของคุณยายชุติมาออกมาแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ
ตอนนั้นต้องบอกว่าชาวบ้านเองเขาก็ไม่กล้าช่วยไงฮะเพราะยังมีตัวต่อจำนวนมาก
บินว่อนตามร่างของคุณยายชุติมาก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันแบบนี้
กู้ภัยก็สวมชุดป้องกันเข้าไปปัดไล่ตัวต่อแล้วก็อุ้มคุณยายพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ตัดกิ่งไม้ที่ตัวต่อทำรังเอาไปด้วยเอาไปที่โรงพยาบาลด้วย
ถามว่าเอาไปทำไมเพื่อที่ว่าคุณหมอเขาจะได้รู้ไงฮะว่าคุณยายเนี่ยไปโดนตัวอะไรต่อยมา
จะได้รักษาได้แต่สุดท้ายแพทย์ยื้อชีวิตไม่ไหวครับ คุณยายเนี่ยเสียชีวิตในคืนวันนั้นเลยฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้ลูกหลานจัดงานศพให้กับคุณยายครับ ในงานศพก็บรรยากาศโศกเศร้าเลยนะฮะ
ลูกชายของคุณยายเล่าให้ฟังว่าคุณยายหรือว่าแม่ของเขาเนี่ยแก่มากแล้วแม่ก็หลงหลงลืมลืมด้วย
บางทีนะเดินออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูกก็มีเหมือนกัน ช่วงที่ลูกๆเขาออกไปทำงาน
คุณแม่ก็จะอยู่คนเดียวครับ ลูกๆก็เลยต้องล็อกประตูรั้วบ้านเอาไว้แล้วครั้งนี้เนี่ย เขาเชื่อว่าคุณแม่น่าจะเดินเลาะรั้วบ้าน
จะไปเก็บมะม่วงกิน แล้วดันไปเดินชนรังต่อที่อยู่สูงจากพื้นดินแค่เมตรเดียวเท่านั้นนะ
ว่าจะไปต่อยคนอื่นอีกนะ ค่ะ ใช่ครับ